ประมาณ สิบโมงสิบห้านาทีทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มีการออกมาแถลงถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับความคืบหน้า
แล้วก็บอกเบื้องต้นนั่นแหละบอกว่าน้ำอุ่นเนี่ยเขาก็คือยอมรับว่าเป็นคนในคลิปจริง
แต่ก็ปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าลาลาเบลเสียชีวิต

ใช่ค่ะ คือเมื่อวานนี้ทางพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มีการเปิดเผยผลการสอบปากคำหลังจากที่ควบคุมตัวนายน้ำอุ่นผู้ต้องหา
เขาบอกว่าให้การภาคเศษยอมรับว่าเป็นคนที่ปรากฏในคลิป
เป็นคนที่ปรากฏในภาพในโลกโซเชียลมีเดียจริง
แต่ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ลาลาเบลตาย
ทีนี้ก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วแล้วทำไมถึงพาไปที่คอนโดล่ะ
คือเหตุผลที่ไม่ได้พาไปโรงพยาบาลคิดว่าตอนนั้นลาลาเบลเมาจนหมดสติไปแค่นั้นเอง
ไม่คิดว่าเขาตายอันนี้เป็นคำให้การที่น้ำอุ่นได้พูด
ก็คือไม่คิดว่าคนที่เมาและหมดสติจะต้องถูกพาส่งโรงพยาบาล ใช่
แล้วถามว่าเอาแล้วทำไมถึงพาไปคอนโดก็บอกว่ามีการดีลกันไว้ก่อนมีการตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้
ทีนี้มารู้จากญาติที่ติดต่อมาแล้วบอกว่าเนี่ยลาลาเบลเสียชีวิตแล้ว
คือมารู้ตอนนั้น นี่ค่ะคุณผู้ชม
ส่วน เอ่อ บอกด้วยนะ บอกว่าไม่รู้ว่าการที่เอาตัวไปแบบนี้
มันจะเข้าข่ายหน่วงเหนียวกักขัง
แล้วก็สาเหตุที่อุ้มลาลาเบลลงมาที่ล็อบบี้เนี่ย
เพราะว่าญาติต้องการที่จะเจอตอนนั้นก็ไม่รู้ไงว่าเสียชีวิตแล้วจริง
ญาติมาบอกตอนหลังตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล
คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม

ถ้าเกิดว่าผลออกมาแล้วมันไปเชื่อมโยงบุคคลอื่น
ซึ่งอย่างที่เรารายงานข่าวไปก่อนหน้านี้
ว่าที่บ้านย่านบางบัวทองบ้านปาร์ตี้เนี่ย
มีคนที่อยู่ข้างในประมาณสิบคน
ถ้าเกิดว่าไปเกี่ยวข้องใครคนใดคนหนึ่ง
หรือว่าหลายคนไปเกี่ยวข้องกับการตายของลาลาเบลเนี่ย
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีต่อไป
โดยหลังจากนี้ก็จะมีการสืบสวนสอบสวน

อยากให้ฟังการแถลงของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานหน่อยค่ะ
ตัวเขาเองเขาไม่ทราบว่าน้องลาลาเบลจะถึงกับเสียชีวิต นะครับ
เพียงแต่คิดว่า ลาลาเบล เมาคงจะเป็นภาคเศษนะครับ
ถ้าจากคำพูดของเขานะครับ
เขารับเพียงแต่ว่าภาพถ่ายหรือ ตามคลิปต่าง
ที่เขาอยู่กับน้องน้ำ ลาลาเบล ที่คอนโดนั้นเป็นเป็นตัวเขาเอง เท่านั้น
แต่ว่าเจตนาในการที่จะทำให้ ลาลาเบลถึงแก่ความตายนั้น
เขาเขาไม่ได้เจตนา
ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ตำรวจมั่นใจว่าการกระทำของน้ำอุ่น

ข้อหากระทำอนาจารย์นะฮะมีคำให้การบางประการของน้ำอุ่นชี้ว่า
ผู้ตายไม่สมัครใจจะไปคอนโดน้ำอุ่น
ซึ่งเป็นแรงจูงใจของน้ำอุ่นเอง
เพราะว่าการที่เขาคือมันก็มีสังคมตั้งคำถามว่า
ถ้าคุณไม่อยากทำอะไรเขาคุณจะลากเขากลับไปทำไม
นี่มันคือเจตนาที่จะทำอนาจารย์นะครับ
ส่วนการแจ้งข้อหาพ่อกับแม่น้ำอุ่นฐานที่พาลูกหลบหนี
จะแจ้งหรือเปล่าต้องดูที่เจตนาของพ่อแม่ก่อน
เพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่รู้ไหมว่าน้ำอุ่นถูกออกไม้จับแล้ว
บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะคาบเกี่ยวกันใกล้เคียงกัน
ถ้าพ่อแม่รู้และยังพาหนีก็คือเจตนา

แต่ถ้าเกิดพาหนีตอนนั้นคือพ่อแม่ไม่รู้มีการออกหมายจับก็
ถูกต้องซึ่งตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะ
เพราะว่าผู้ต้องหาเองก็ให้การ ค่อนข้างที่จะบอกว่า
ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้สำหรับประเด็นเวลาการเสียชีวิตที่แท้จริง
เพราะว่าไม่มีใครรู้นอกจากตัวเขาเองนะ
ถูกต้องแพทย์จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
ถึงจะทราบสถานที่และเวลาที่ลาลาเบลนั้นเสียชีวิตอย่างชัดเจน
พร้อมย้ำว่าคดีนี้ยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมยังไม่จบนะครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลตอนนี้เนี่ยได้รับรายงานจากตำรวจภูทรภาคหนึ่งแล้วว่า
มีพริตตี้สาวที่ไปร่วมปาร์ตี้ที่บ้านบางบัวทองไปแจ้งความไว้แล้วด้วย
แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดแล้วก็ยังไม่ได้รับรายงานจากการไปพบผงเกร็ดสีขาวในบ้านที่จัดปาร์ตี้ด้วยว่า
จริงแล้วผงนั้นมันคืออะไร
ก็ว่ากันไปย้ำว่ายังไม่จบนะต้องดูว่าพิตตี้ไปแจ้งความอะไรไว้ด้วยนะ
ค่ะอันนี้คือฝั่งที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูด
ทางฝากฝั่งของเจ้าของบ้านงานปาร์ตี้เขาบอกนะว่าผงมันเป็นเกลือ

แต่ในบ้านก็ไม่ได้มีปลากัดนะนะ
เคยเลี้ยงเขาบอกเคยเลี้ยง เคยเลี้ยง
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางกลับไปแล้วเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ชุดสืบสวนก็ไปสอบปากคำนายน้ำอุ่นต่อคือเป็นการสอบมาราธอนสอบเครียด
หลังจากนั้นไปสอบต่ออีกห้าชั่วโมงนะ
แล้วก็นำตัวนายน้ำอุ่นไปชี้จุดที่เกิดเหตุ

ไปที่บ้านจัดงานปาร์ตี้คือที่บางบัวทองนนทบุรีนั่นเองค่ะ
ที่ไปชี้ที่บ้านจัดงานเนี่ยเพื่อให้สำนวนคดีมันมีความรัดกลุ่มขึ้น
ใช้เวลาไม่นานนะประมาณสักสิบกว่านาทีค่ะ
แล้วตำรวจก็ไม่ได้อนุญาตให้สื่อเข้าไปด้านในตัวบ้านด้วย
ให้สังเกตการณ์จากบริเวณถนนหน้าบ้านด้านนอก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการเข้าไปชี้จุดในบ้านปาร์ตี้เสร็จ
นำตัวน้ำอุ่นเนี่ยกลับมาที่สอนอบุคโล สื่องงค่ะ

ใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือก็คิดว่าจะไปที่คอนโดด้วยคอนโดคือจุดที่น้ำอุ่นเนี่ย
อุ้มลาลาเบลขึ้นไปแล้วก็อุ้มลงมาวางไว้ที่โซฟา
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขายกเลิกเนี่ยนะคะ
นักข่าวเองไม่รู้ว่าเพราะอะไรตำรวจถึงยกเลิกการชี้จุดที่สองทำไมล่ะถึงยกเลิก
แต่ทีนี้นักข่าวก็คุยกันก็มีข้อมูลนะคะว่าตอนที่มาชี้จุดในบ้านที่ปาร์ตี้เนี่ย
ชุดสืบสวนเขาไปเจอข้อพิรุธบางอย่าง ก็เลยอาตัดสินใจยังไม่ไปชี้จุดที่คอนโดต่อ
แต่เอาตัวน้ำอุ่นมายังห้องสอบสวนแล้วก็สอบต่อ
เกินค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเรา
ว่าผมก็สังเกตนะมันจะมีช่วงเวลาที่แบบพอเขาปล่อยพัก
คือปล่อยให้น้ำอุ่นมาเข้าห้องน้ำ
บางช่วงบางตอนก็มีสีหน้าที่ผ่อนคลาย
บางทีปล่อยออกมาเข้าห้องน้ำมาทำธุระส่วนตัวก็มีสีหน้าเคร่งเครียด ใช่
ทีนี้ช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนะคะคุณผู้ชม
ทางครอบครัวของลาลาเบลแล้วก็ทนายความ
ก็มาที่สนบุคโลเหมือนกัน
เพื่อที่จะพบพนักงานสอบสวน
คือเหมือนกับจะเป็นการเจอหน้าน้ำอุ่นครั้งแรกเลยนะ

แต่ทีนี้พอมาถึงเนี่ยคือเขาก็แยกคนละห้องกัน
ที่ครอบครัวมาเนี่ยจะมาสอบถามเรื่องการตายของลาลาเบล
ครอบครัวเขาก็ยังติดค้างอยู่อะค่ะ
ทีนี้รายละเอียดที่เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ครอบครัวก็ไม่ได้ชี้แจงกับสื่อมวลชนนะคะ

ข้อหาที่ตำรวจแจ้งน้ำอุ่นครอบครัวไม่ได้ติดใจอะไร
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะประมาณสิบโมงเช้าเนี่ย

จะไปสอบถามเรื่องของการเยียวยา
แล้วก็จะปรึกษาด้วยว่าจะเก็บรักษาศพยังไงต่อ
คือจะเก็บไว้เพื่อใช้ในการตรวจสอบ
เกี่ยวกับกระบวนการต่างในคดีต่อไปไหม

ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็คือแค่สอบถามผลแค่นั้นเองนะครับผม
เดี๋ยว ก็อยู่ในระดับที่โอเคครับผม ฮะ ส่วนร่างในในส่วนศพของน้องทางครอบครัว
ตอนนี้เนี่ยในในส่วนศพของน้องนะครับ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นก็คือประสานกับทาง กระทรวงยุติธรรมนะครับ
ฮะซึ่งซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางไปพบท่าน
เลขารัฐมนตรีครับ แล้วก็จะพบท่านรัฐมนตรีในวันที่เก้าอีก
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็ถามผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
มีรายงานมาบอกว่าเมื่อคืนนะคะตำรวจก็ยังสอบน้ำอุ่นต่อนะ
คือยังสอบต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจ
คือเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจในการคุมตัวน้ำอุ่น สี่สิบแปด ชั่วโมง
ก็คือถึงวันนี้ค่ะตอนสี่โมงเย็นแล้วถ้าเกิดพนักงานสอบสวน
หมดข้อสงสัยในตัวน้ำอุ่นแล้วเนี่ยก็จะนำไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรี
ช่วงสี่โมงเย็นวันนี้นะคะ ใช่ค่ะ ต้องยอมรับว่านอกจากน้ำอุ่นแล้ว
แน่นอนเจ้าของบ้านจัดปาร์ตี้ก็กลายเป็นบุคคลที่สังคมสงสัยอยู่
ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปที่บ้านของคิวกับตีที่บางบัวทองนะฮะ
ก็ไปถามว่ากังวลไหมน้ำอุ่นเขาซัดทอดมาเนี่ย
ก็บอกไม่กังวลแล้วก็พานักข่าวเดินไปท้าสาบานที่ศาลในหมู่บ้านเลย
ค่ะนะฮะเอาไปดูหน่อยคือช่วงสายของเมื่อวานนักข่าวก็ตามไป
ไปที่บ้านอีกทีหนึ่งไปเจอคิวกับตีอันนี้คิวอีกคนนึงคือตี
นะครับก็คือนายนาธีสถิตพงศ์สถาพรคือตีแล้วก็คุณอ่า
นายชัยพลพันนาหรือว่าคิวทั้งคู่ก็เป็นเจ้าของบ้านแหละในการจัด
ก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการจุดทูบเทียนสาบานกับสารพระพรมของหมู่บ้าน
ยืนยันไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องใดกับกรณีการตาย
ของลาลาเบลและก็งานไม่มีการมอมเหล้าแน่นอน
อีกทั้งไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
หากผิดคำสาบานขอให้เขาตาย
คือจากประเด็นเรื่องที่ออกมาสาบานเนี่ยนะคะ
ก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะเหมือนกันนะบอกว่าเอ๊ะดูแล้วคลับคล้ายคลับคลา
นึกถึงกรณีครูปรีชากับแก๊ง หวยป้าขายหวยลอตเตอรี่ว่า กับหวยนะ
นั่นก็สาบานกันยกเซตเลยนะ เออ แต่ก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไร
ไปฟังเสียงเขาช่วงนี้หน่อยนะฮะ
ขอสาบานนะตรงนี้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องการตาย
ใดทั้งสิ้นของน้องเบลนะครับแล้วก็ไม่ได้เคยลวนลามหรือทำอนาจารย์ของนางน้องเดียแต่อย่างใด
ถ้าเกิดว่าผิดคำสาบานตรงนี้เต็มใดขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป
ข้าพเจ้าสาบานว่าข้าพเจ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้องเบลอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ได้มีการมอมเหล้าไม่อะไรเลย ข้าพเจ้า ขอให้ ข้าพเจ้าตาย
ถ้าสมมุติฆ่าโกหกหรือพูดเท็จครับผม อืมก็สาบงสาบานกันไปนะครับ
จากนั้นตีเนี่ยก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ออกมา
มีการออกหมายจับน้ำอุ่นคนเดียวยอมรับว่าโล่งใจมาก
โล่งใจขึ้นเพราะว่าต้องตกเป็นจำเลยสังคมประมาณสักหนึ่งสัปดาห์และถือว่าหนักมาก
สำหรับคนที่ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนนะทั้งนี้ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
พร้อมกับเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจทั้งหมดแล้วขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แล้วถ้าน้ำอุ่นให้การกับตำรวจซัดทอดมาถึงตัวเขาเนี่ยเขาพร้อมจะตั้งทนายสู้คดี
แล้วเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเด็ดยืนยันซัดกับอีกฝ่ายหนึ่งแน่นอนแต่หลักฐานนั้นคือเราไม่รู้ว่าคืออะไร
ส่วนเรื่องที่มีนักสืบโซเชียลออกมาบอกว่าตัวเองเป็นคนที่มีผู้อิทธิพลหนุนหลัง
มีแบ็คดีคนมีสีจนทำให้จัดงานปาร์ตี้ได้ทุกครั้งแล้วก็บ่อยครั้งจนที่ไม่มีตำรวจเข้ามาตรวจสอบได้
เพราะเป็นแค่กลุ่มคนที่ชอบดื่มชอบเมาเหล้าในการรวมตัวกันสังสรรค์เท่านั้น ที่ผ่านมาอาจจะมีส่งเสียงดังบ้าง มีการจอดรถเยอะแยะไม่เป็นระเบียบบ้าง เมื่อตำรวจมาตักเตือนก็ลดเสียงลงเคลื่อนย้ายรถออกไปที่เกะกะออกไป เพราะว่าเป็นคนที่เคารพกฎหมาย เขาบอกว่าเขาเป็นคนเคารพกฎหมายนะฮะ ขณะในห้องจัดงานอืม
ยังมีแผ่นบอร์ดไปติดกันแสงเลเซอร์ออกไปกระทบกับเพื่อนบ้านเลย
ไปไปฟังเสียงของตีในช่วงนี้นะครับ ก็อยากให้รอดูตามรูปคดีตำรวจมากกว่าจริงๆก็อยากไม่อยากให้เชื่อข่าวอะไรเยอะแยะมากมายให้อยากฟังจากตำรวจจากที่เราให้ปากคำที่เราให้สัมภาษณ์มากกว่าครับ นะฮะจากพยานหลักฐานต่างๆอย่างที่ผมบอกขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็น
ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาซัดทอดมาอย่างนั้นจริงเราก็พร้อมที่จะสู้ครับอันนี้ขอชี้แจงนะครับอันนี้ผมต้องถามพี่นักข่าวกลับ
ทุกวันที่มา อืมเนี่ยเรื่องนี้ค่ะ

มีคนอิทธิพลหนุนหลังอยู่ บอกว่าแบ็คใหญ่เขาบอกแบ็คใหญ่

เมื่อวานเฟิร์สเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ บอกว่าไม่ใช่ค่ะ
พ่อเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัวไม่ได้เป็นนายตำรวจใหญ่
เออเขาก็บอกแบบนี้ อืมนะฮะทีนี้อีกคนนึงไปถามคิวหน่อย
ชัยพลบอกกับทีมข่าวเหมือนกันตอนนี้นะ
อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายคือคิวเนี่ย
รับหนักหน่อยเพราะว่าเป็นคนติดต่อจ้างวานลาลาเบล
โดนประเด็นเรื่องนาฬิกาโดนประเด็นเรื่องห้องเชื่อด
โดนประเด็นทุกประเด็นเลยทุกประเด็นเลย

ส่วนตัวเองกับพวกยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจทุกอย่างทุกเรื่อง
ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอย่างที่หลายคนคิด
ขอยืนยันตรงนี้อีกครั้งว่าไม่ได้มีการกระทำอนาจารย์
ว่ามั่วสุมเสพยาใดแค่รวมกลุ่มกันกินเหล้า

ส่วนประเด็นที่เดียพิตตี้อีกคนนึงไปแจ้งความแล้ว
ว่ากลุ่มคนในงานกระทำอนาจารย์เนี่ย

สอบสวนแล้วอยากให้ตำรวจติดต่อเดียเพื่อมาสอบสวนด้วยเหมือนกันครับ
ก็ไม่มีแน่นอนครับเพราะเมื่อวานล่าสุดนี่ไปทางไป
ใช่มีตัวตนจริงเปล่าก็ไม่รู้ก็คิดว่าบริสุทธิ์ใจแล้ว
เพราะว่าเราให้การมาตลอดแล้วก็ ไปทุกโรงพัก
เขาโทรมาตอนไหนก็ให้ไปตอนนั้นตลอดครับ ไม่มีบ่ายเบี่ยง
เอาจริงอยากถามคิวกับตีเหมือนกันนะว่าเข็ดไหม
คุณ คำถามนี้มีนักข่าวถามแล้ว จะจัดปาร์ตี้อีกไหม ถามใช่ไหม
เขาบอกว่าเลิกเลยครับคิวบอกนะไม่เอาอีกแล้วไม่ได้นอนกันเลย
เอายอมรับนะผมเนี่ยเป็นคนดื่มหนักจริงผมเป็นตับอักเสบแล้วก็เบาหวาน
แต่มันขาดไม่ได้ผมพูดตรงเลยผมติดเหล้า
เหล้าล้วนไม่มีสารเสพติดแน่นอน แล้วก็ยังจะดื่ม
ใช่แต่หลังจากนี้นี่กับน้ำอุ่นพอแล้วจองกระถิ่นแล้ว

มันมีเรื่องของการที่เขาไปต่อเติมนะเรื่องของบ้านเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ย
บางครูรัฐพร้อมกับรองประหลัดเทศบาล
เมืองบางคูรัฐเดินทางเอาเนี่ยเอกสารไปติดเอาไว้ที่หน้าบ้าน ปิดการใช้สถานที่ตรงนี้ในการจัดปาร์ตี้หลังพบว่ามีการต่อเติมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต จากนั้นก็ห้ามเข้าไปใช้อาคารจนกว่าจะมีการยื่นชี้แจงในการก่อสร้างหากไม่ดำเนินการ
ขออนุญาตใน สามสิบ วันก็จะประกาศสั่งให้มีการรื้อถอนทันทีนะต้องบอกว่าบ้านนี้มันเป็นห้องที่เขาสร้างขึ้นมา แยกมาจากตัวบ้าน เอาไว้ จัดปาร์ตี้โดย เฉพาะเลย นะครับ อืม ใช่ ค่ะ โดย เฉพาะ อืมอ่าคุณผู้ชมเรื่องของคดีความแล้วก็รายละเอียดเนี่ยนำเสนอไปหมดแล้วนะคะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีคดีดังคดีใหญ่แบบนี้เกิดขึ้น
คนพวกนี้ขาดไม่ได้เลยคนกลุ่มนี้
ก็คือคนที่นั่งทางในคนที่บอกว่ามีจิตสื่อสารกับวิญญงวิญญาณได้
จิลจำเขาได้ไหมคะหลายคนจำภาพได้จากนักร้องอดีตนักร้องฝาแฝด
หลายคนจำได้จากการเป็นกูรูเรื่องเครื่องรางของขลัง
หายไปพักหนึ่งหลังจากที่เป็นกระแสว่าเอ๊ะพูดออกมาแล้วทำไมมันดูไม่ตรงหรืออะไรยังไง
ล่าสุดเขากลับมาแล้วค่ะนี่คือคุณจิลนะคะ
คุณจักรพงศ์การสมพรส
คือผู้สื่อข่าวเราก็ไปคุยเพราะว่าเขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คของเขาในเพจของเขาบอกว่า
ของดดราม่างดด่าทุกกรณีนะเพราะรู้ว่าต้องมีคนไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดแน่
แต่วิญญาณของลาลาเบลมาหาเขา มาสื่อสารกับเขา
ว่าลาลาเบลยังอยู่ในรถคันที่น้ำอุ่นพาเธอไปที่คอนโด
เขาบอกว่าเขานั่งสมาธิแล้วเขาสื่อกับจิตของลาลาเบลได้
เขาบอกลาลาเบลมาหาบอกให้ช่วยหน่อย
ที่ญาติพี่น้องครอบครัวไปทำพิธีเชิญวิญญาณที่คอนโดห้องพักโซฟาล็อบบี้คอนโดเนี่ย

ลาลาเบลไม่ได้อยู่ที่นั่นลาลาเบลอยู่ในรถค่ะ
จิตยังผูกติดอยู่ตรงนั้น รถของน้ำอุ่นนะนะ
ใช่เขาบอกว่าลาลาเบลมาบอกเขาเนี่ยค่ำวันที่ยี่สิบสี่กันยายนเวลาสี่ทุ่ม

สื่อสารกับเขาว่ามีอะไรจะให้ช่วย
มาเป็นหน้าเขาเลยในจิตนะฮะกำลังนั่งสมาธิ
มาเป็นหน้าเขาเลยเขาบอกว่าเขาอยู่ในรถ
ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเวลาสิ่งพวกนี้จะสื่อสารกับ กับใครก็แล้วแต่
จะสื่อสารเป็นได้แค่คำคำหนูในรถ
ผมจะบอกหลายรายการแล้วเป็น keyword ไว้หนูอยู่ในรถ
เอาไปหน่อย ทิ้งคำทำคำแล้วก็หายไป
ตายที่บ้านตายรถหรือตายที่คอนโดเราไม่รู้
แต่ว่าน้องบอกว่าน้องอยู่ในรถ เราก็เดาได้เลยว่าน้องต้องเสียชีวิตในรถ
จะให้ช่วยอะไรก็คือสื่อกลับไปในทางจิต
จะให้ช่วยอะไรบอกคนที่บ้านหรือคนที่สามารถเอาเขาออกจากรถหน่อยได้ไหม
บอกว่าไม่รู้แหละว่าน้องเสียชีวิตเวลาไหนที่ไหนอย่างไร
แต่สิ่งที่ลาลาเบลมาบอกเขาคือหนูในรถเอาออกมาหน่อย
ในรถในรถ ไม่ใช่หนูจี๊ดนะหนูหมายถึงลาลาเบลตัวเขาเอง
ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะเกาะกระแสดังเพราะโดนประเด็นนี้มาตลอดเลย
ก็แนะนำบอกว่าถ้าอยากจะช่วยเบลนะคะ
ก็ให้นำเสื้อผ้าของใช้ของเบลไปวางไว้ที่เบาะรถคันนั้น
แล้วก็ทำพิธีเรียกวิญญาณให้กลับออกมา
คือจริงถ้าเขาสื่อสารได้จริง
ก็อยากให้อยากให้เบลเล่าให้ฟังเป็นคำเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีใครมอมไหมมียาไหม

คือถ้าเป็นไปได้นะถ้าสื่อสารได้ขนาดนั้นก็น่าจะ
มันไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานในทางคดีความได้เนอะ

ค่ะ ไม่รู้ว่าพอฟังคุณอรัชพรเล่าแล้วอันนี้มันก็เป็นเรื่องกับความเชื่อ
แต่ถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อเรื่องเกี่ยวกับดวงหรือเปล่า
เพราะว่ามีสินแสค่ะเขาออกมาเป็นการผ่าดวงลาลาเบล
แล้วก็มาบอกเลยบอกว่าเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ดวงถึงคาด
คือจริงวันเกิดลาลาเบลเนี่ยคือ สิบเก้า กันยายน
อันนี้จะครบ ยี่สิบหก ปี แต่ว่าวันที่เกิดเหตุน่ะสิบหก กันยา อืม
วันนั้นมันเป็นวันมรณะของดวงของลาลาเบลพอดี
ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นอีกสามวันจะพ้นเคราะห์พ้นอันตราย
ค่ะคือสินแสเข่งหรือว่านายชนทัศน์ฤทัยผ่อง
เป็นหมอดูเข็มทิศทองคำแล้วก็เป็นผอสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย
ก็สินแสเข่งเนี่ยวิเคราะห์ดวงย้อนหลัง
คือเขาบอกว่าวิเคราะห์เนี่ยเพื่อใช้เป็นหลักสถิติศาสตร์
เรื่องของการเสียชีวิตของลาลาเบลเนี่ยนะคะ
คือลาลาเบลอายุ ยี่สิบห้า ปี มันอยู่ในช่วงวัยเบญจเพสไงคุณ
ถ้าเกิดว่านับตามอายุก็คือสิบหกเกิดเหตุถูกไหม
ถ้านับตามอายุละ สิบเก้า กันยายนเนี่ยจะเป็นวันที่เข้าสู่อายุ ยี่สิบหก ปี ครับ
แล้ววันที่ สิบหกอะค่ะเนี่ยเปิดให้กับนักข่าวของเราดูนะ
บอกว่าวันที่สิบหกมันเป็นวันมรณะแตกแยกพัดพรากตายจาก
แล้วเดือนกันยายนก็เป็นเดือนที่เป็นศัตรู
ถูกทำร้ายจากเพศตรงข้ามด้วยหลักใหญ่สามข้อตรงนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยนะลาลาเบลไม่รับงาน
หรือว่าหลีกเลี่ยงได้เนี่ยจะไม่จากไปแบบนี้

แต่มันก็ออกมาหลังที่เกิดเหตุไปแล้วอะเนาะ
ค่ะคือสินแสเข่งเนี่ยก็วิเคราะห์พื้นฐานดวงชะตาของลาลาเบล
บอกว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ต้องดิ้นรน
ต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์ในการใช้จ่าย
แล้วลาลาเบลก็เป็นคนที่คิดล่วงหน้า
มีความเครียดแต่ก็มีความจริงใจกับคนทั่วไป
พื้นดวงชะตาแล้วเนี่ยลาลาเบลเป็นคนดื้อรั้น
อยากรู้อยากเห็นเป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงาม
นิ่งอยู่กับที่คือปรับตัวเองได้ทุกสถานการณ์นะคะ
แล้วในดวงชะตาของลาลาเบลเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งจากการเป็นศัตรู

คือเธอตั้งใจทำดีออกไปเนี่ยกลายเป็นผลร้ายนั้นจะกลับมา
หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นแล้วไปทำบุญกับคนอื่นแล้วแต่ทำบุญไม่ขึ้นนะคะ
สินแสบอกด้วยนะบอกว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้จะอะไรนะ
อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระวังตัว
สมมุติถ้าเกิดเราได้ตรวจสอบดวงชะตาของเราก่อน
เรามีข้อมูลเรารู้ว่าทิศทางมันเป็นแบบนี้มันจะไม่ดี
เราก็จะได้เตือนตัวเองว่าไม่ควรทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง

เสียดายนะคะลาลาเบลไม่ได้มาดูดวงกับคุณหมอท่านนี้ซะก่อน
ไม่อย่างนั้นอาจจะเลี่ยงไม่รับงานวันนั้นก็ได้
จริงข้อมูลที่ออกมาตรงจากที่เราทุกคนได้รับรู้ข้อมูล
จากทางตำรวจแล้วก็รูปคดีหมดเลยเหมือนกันเนาะ
นะครับโดยสรุปนะฮะตอนนี้ทางด้านของน้ำอุ่น
ก็เป็นผู้ต้องหาอยู่โดนไปสามข้อหา
ยังคงเป็นสามข้อหาเดิมกักขังนวลเหนียว

แล้วก็พาไปเพื่อกระทำอนาจารย์แล้วก็กระทำอนาจารย์

สองข้อหลังพาไปเพื่อกระทำอนาจารย์
หรือว่ากระทำอนาจารย์คือในรูปแบบไหน
ใช่ครับนะฮะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด